สถานการณ์ภัยแรงยังขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องนะครับ
ที่ถูกประกาศเป็นเขตพิภัยพิบัติผู้ประสบภัยแรง
ขณะนี้ชาวบ้านหลายหมู่บ้านนะครับขาดแคลนน้ำ
โภคบริโภคต้องขี่รถจักรยานยนต์ไปหาแหล่งน้ำ
นอกพื้นที่ระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตรนะครับ
สถานการณ์ภัยแรงที่จังหวัดขอนแก่นยังรุนแรง
ประชาชนขาดแคลนน้ำใช้อุปโภคบริโภคออกไปหาแหล่งน้ำ

โดยเฉพาะหมู่บ้านในเขตอำเภอพลซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบหก อำเภอของขอนแก่น
ที่ถูกประกาศให้เป็นเขตภัยพิบัติภัยแรง
ชาวบ้านก็ต้องใช้รถเข็นน้ำนะครับมัดติดกับรถจักรยานยนต์
ขี่ไปตามถนนเพื่อนำน้ำจากบ่อบาดาน
ทางองค์การบริหารเจาะเอาไว้กลางทุ่งนา
ห่างจากหมู่บ้านประมาณ สี่ กิโลเมตร
เพราะหากเจาะใกล้หมู่บ้านบางแห่งน้ำจะมีรสเข็ม
บางแห่งน้ำไหลไม่ดีเพราะน้ำใต้ดินมีน้อย
ส่วนสภาพอากาศที่แห้งแรงหลังฝนทิ้งช่วงนานกว่า สี่ เดือน
ก็ทำให้แหล่งน้ำตามธรรมชาติในจังหวัดสตูนแห้งขอด
ชาวบ้านที่เลี้ยงโคกระบือเดือดร้อนนะครับเพราะว่าไม่มีย่าสด

ทำให้โคมีสภาพผอมบางตัวก็มีแต่ซี่โครง
ชาวบ้านบอกว่าต้องแก้ปัญหาด้วยการตัดใบปาล์มให้โคกินไปก่อน
ขณะที่ประสุทธิ์จังหวัดก็ได้สำรองย่าแห้งเตรียมเอาไว้
เพื่อช่วยเหลือกเกษตรกรจำนวน ห้าหมื่น กิโลกรัมแล้วครับ